กลับมาติดตามคดีใหญ่นะครับการหายตัวไปของสาวธอม
เพราะว่าคดีนี้มีข้าราชการมีตำรวจชั้นผู้ใหญ่
หลายคนเหมือนกันนะคะสำหรับคดีนี้นะคะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบานตอนนี้ตั้งขึ้นมา สาม ทีม
ที่ตอนนี้เร่งตามล่าอยู่ห้าคนแล้วนะคะ
เป็นการเร่งติดตามตัวนะคะสำหรับสาวธอมที่ศูนย์หายไปบอกว่า
คือใช้คำว่าศูนย์หายก่อนตอนนี้เพราะว่ายังไม่พบซากศพนะคะ
และรวบรวมพยานหลักฐานเอาผิดผู้ต้องหาทั้งหมด

ขังผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งค่ะ
ภายหลังจากที่พันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ถูกควบคุมตัวค่ะมาสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
หลังถูกสารจังหวัดตลิ่งชันออกหมายจับรวมพวกเจ็ดคนนะคะ
ในฐานความผิดใช้จ้างวานให้ผู้อื่นร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใด
หรือใช้กำลังประทุษร้ายซ่อนเร้นทำลายศพและข้อหาอื่น
จากกรณีที่ถูกผู้ต้องหาซัดทอดว่าพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยจ้างวานเป็นเงิน สองแสนบาท
ให้ไปอุ้มนางสาวสุภักษรพลไทยสงศ์อายุ ยี่สิบแปด ปีออกจากห้องพัก
ภายในซอยเพชรเกษมหนึ่งร้อยสิบสี่นะคะเหตุการณ์ก็เกิดเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวร ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
บอกว่าจากการสอบปากคำพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยยังคงให้การภาคเศษนะคะ
โดยรับสารภาพว่าเกิดจากความคับแค้นที่นางสาวสุภักษร
ติดพันกับแฟนสาวและมีท่าทีระรานด้วย
จึงได้จ้างวานให้กลุ่มบุคคลดังกล่าวไปนำตัวมา
โดยอ้างว่าต้องการสั่งสอนเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจให้ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เป็นพลเรือนแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สถานีตำรวจนครบานน้องค้างพลู
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจนครบาลหนองค้างพลู
ก็จะได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดนี้นะคะ
ไปฝากขังผลัดแรกที่ศาลจังหวัดตลิ่งชัน
โดยท้ายคำร้องมีการคัดค้านการประกันตัวด้วย
ให้เหตุผลว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
อาจจะมีการหลบหนีหรือว่าเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
หากได้รับการประกันตัวค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุเพิ่มเติมบอกว่า
ได้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนคดีนี้อย่างละเอียด
ในส่วนของการมีส่วนร่วมของข้าราชการหรือทหาร

คือเร่งรัดติดตามรวบรวมพยานหลักฐานและติดตามตัวผู้สูญหาย
ซึ่งหากคดีนี้ไม่มีความผิดถึงใคร
ก็ต้องดำเนินคดีให้ถึงถึงที่สุดนะคะ